คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผับสถานบันเทิงแห่งนี้
ผู้ชายคนนึงค่ะอยู่ดีเขาก็ถอดเสื้อเต้น
แต่กาดก็เลยไปเตือนถอดเสื้อเต้นไม่ได้นะครับ
เสร็จแล้วก็เลยเชิญออกจากร้านไป
มันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเลยเพราะประโยคเด็ดเลยสุดคลาสสิกคือ

แล้วถูกระบุว่าตัวเองนั้นเป็นตำรวจด้วยนะคะ

นี่คือภาพแห่งความชุลมุนวุ่นวายนะคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งค่ะ

ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนึงค่ะก็ตัดผมเกลียนเลยนะสามด้าน
ลักษณะก็ดูเหมือนเจ้าหน้าที่เนี่ยบางอย่างนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีเทาใส่กางเกงขาสามส่วนสีเทา
สังเกตว่าเขามีการกระชาก ผับ
ก็คือกาดเป็นกาดของผับแห่งนี้แหละ
แล้วเหมือนจะเกิดการทำร้ายกันจนกระทั่งมีคนเนี่ยพยายามเข้าไปห้าม
แล้วแยกทั้งคู่ออกจากกันระหว่างชายคนนี้กับกาดของร้าน
มีการล็อกคอผู้ชายคนนี้เอาจริงเนี่ยถูกกาดของผับเนี่ย
ล็อกคอแล้วเดินออกมาด้านนอกเพราะว่าเริ่มส่งเสียงโวยวาย
แล้วก็ที่สำคัญมีการพูดโต้เถียงกันตั้งแต่ด้านในร้านแล้ว
โดยอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมชายคนนี้เนี่ย
ผู้เสียหายนะกาดของผับแห่งนี้บอกว่าขอเอาคลิปวงจรปิดมาร้องเรียนกับสื่อ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยไปแจ้งความแล้วบอกว่าถูกชายในคลิปทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ
ที่สำคัญเหตุการณ์ผ่านไปเป็นสิบวันแล้ว
ทั้งที่ตัวเองแจ้งความแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า

เจ้าตัวเล่าว่าพนักงานบอกมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

ก็เลยเดินไปเชิญออกนอกร้านอย่างสุภาพ
ผู้ชายคนนั้นไม่พอใจถามขึ้นมาว่า

ตัวเขาเองเขาก็เลยถามกลับไปตอบกลับไปว่าผมไม่รู้
แต่ว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้พี่ถอดเสื้อเต้นนะ
อีกฝ่ายเลยตอบกลับมาว่ากูเป็นสารวัตร
แล้วใส่เสื้อแล้วก็มีการใช้กำลังกับเขาด้วย
อันนี้ตามคำบอกเล่าของกาดนะคะลองฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ ว่ามีลูกค้าถอดเสื้อเต้นอยู่ในผับ ให้เชิญออกผมก็ไปเชิญเขาออก เชิญออกมาปุ๊บก่อนจะออกเนี่ยลูกน้องเขาไม่ยอมนะลูกน้องเขาก็ฉุดกระชากคอเสื้อผม โดนเขาตบ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ กี่ทีครับ แล้วเราถูกล็อกถูกอะไรบ้างไหม สองที โดนล็อกคอครับโดน
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็มี รายงานความ คืบหน้ามานะคะว่าเขาว่า งั้นเลยเหรอ
สรุปแล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจจริงเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีการเชิญทั้งสองฝ่าย
พนักงานสอบสวนบอกว่าเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยพูดคุยสอบถามแล้ว
ซึ่งก็มีการขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าจะมีการเยียวยาทางด้านของกาดรายนี้